ศึกไทยแลนด์บาสเก็ตบอลซุปเปอร์ลีก สองพันยี่สิบ
เตรียมเปิดฉากในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับ
โดยมี สิบ ทีมจาก แปด ประเทศในอาเซียนเข้าร่วม
แข่งขันระหว่างวันที่ แปด กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบสาม มีนาคมนี้
ที่สนามที่อาคารนิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติ
คู่เปิดสนามไฮเทคบาสเก็ตบอลคลับแชมป์เก่า
พบกับ มาคาบายานวอริเออร์บาสเกตบอลคลับจากฟิลิปปินส์

โดยก่อนเกมนัดเปิดสนามจะมีการร่วมไว้อาลัยให้กับโคบี้ไบรอัน
ตำนานนักบาสเก็ตบอลของโลกที่เสียชีวิตจาก
เหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ตกแล้วก็เสียชีวิตไปพร้อมลูกสาวด้วยนะครับ
และวันศุกร์นี้ห้ามพลาดกับศึกสังเวียนเดือดวันแชมเปี้ยนชิพ
คู่เอกเป็นการชิงแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท
ที่ว่างนะครับระหว่างเพชรมรกฏเพชรยินดีอาคาเดมี่
จะทำศึกสายเลือดเจอกับพงศิริพีเคแสนชัยมวยไทยยิม
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดในวันศุกร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้
เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีเป็นต้นไปครับ